คนบันเทิงที่มีธุรกิจร้านอาหารเริ่มกลับมาคึกคักแล้ว
ในนั้นค่ะก็คือครัวลุงรงนะคะของอารงของเราเนี่ยแหละค่ะจตุรงมกจก
นี่ก็เพิ่งจะทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยค่ะ
รับประกันเลยนะคะว่าครัวรุงรงพร้อมรอต้อนรับลูกค้าที่จะกลับมากินความอร่อยได้แน่นอน
วันเสาร์นี้วันที่สี่กันยายนคุณผู้ชม

และที่สำคัญลุงรงบอกด้วยนะคะว่า

ผักที่ใช้ก็คือผักปลอดสารพิษ

นี่เด็ดนี่เด็ดคุณผู้ชมแล้วผักที่ใช้เป็นผักปลอดสารพิษค่ะ
สวนผักปลอดสารพิษที่ลุงลงเนี่ยตั้งใจเนรมิตให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปในตัวด้วยค่ะ
ลุงรงบอกด้วยนะคะว่าพอได้ข่าวว่ากลับมาเปิดร้านอาหารได้เท่านั้นแหละ
ดีใจยกใหญ่เลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าต้องปิดร้านมานานเกินกว่าสามเดือน
กลับมาได้เปิดสักทีเนี่ยญาติพี่น้องในร้านก็จะได้กลับมีมางานมีงานทำอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ค่ะ
ดีใจที่ได้เปิดร้านไม่มีตั้งความหวัง

ชีปลาเนื้ออ่อนสามชั้นทอดน้ำปลา
คั่วหอยขมหมึกผัดไข่เค็ม

ตอนนี้อากาศไม่มีร้อนเลยบรรยากาศดีมากเลย
เดี๋ยวเหตุการณ์มันยอดคนติดน้อยลงน้อยลง
หรือกลับมาปกติเนี่ยเยอะแน่นอน
นี่ก็นัดแล้วนะคะลุงลงบอกว่าไปกันทั้งทีมเลย
นี่ก็เตรียมท้องรอไปแล้วนะคะลุงรงจ๋า

เรื่องกินไว้ใจพวกเราสามคนได้เลยค่ะเดี๋ยวไปถึงที่เลยเนาะ